เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สงขลาหาดใหญ่นะครับ
ก็ผู้ชายคนหนึ่งขี่ตามรถจักรยานยนต์ของผู้ชายอีกคนนึงนะฮะ
แล้วคิดว่าคันนั้นเบิ้ลเครื่องยนต์ใส่เป็นการท้าทาย
ทีนี้มีการขี่ตามกันไปสุดท้ายผู้ชายคนนี้ถูกแทงเสียชีวิตนะฮะ
อันนี้มีเรื่องของแฟนเก่าเรื่องของแฟนใหม่เกี่ยวพันธุ์ด้วย
คุณผู้ชมดูให้ดีที่วงกลมไว้นะฮะ
คือผ้าใบมันบังเหตุการณ์
นั่นเป็นเหตุการณ์ที่คนหนึ่งถูกแทงแล้วนะ นะฮะ
ผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นผู้ชายเหมือนกันแทงคนเสื้อสีฟ้า
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นคนเสื้อสีฟ้าวิ่งมาขอความช่วยเหลือ
จากผู้ชายที่นั่งอยู่ที่โต๊ะนี้กับหลานหลานตัวเล็กนิดเดียว
ผู้ชายคนนี้มาถกเสื้อให้ดูลักษณะเหมือนบอกผมถูกแทงช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้วสักพักคุณดูเขาซุดลงทันที ซุดลงทันที
ฟุบลงกับเก้าอี้นี่คือวินาทีที่เขาเสียชีวิต
คุณถูกแทงมาแล้วมาขอความช่วยเหลือสุดท้ายเสียชีวิตนะฮะ
ส่วนเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้
เดินออกไปดูว่าผู้ก่อเหตุหนีไปไหนนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านก๋วยเตี๋ยว
ริมถนนสายหัดใหญ่รัฐภูมิสายเก่า
ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
เจ้าของร้านนั่งกินข้าวกับหลานสาว
หลังจากปิดร้านแล้วก็มีรถจักรยานยนต์สองคันมาจอดหน้าร้าน
มีวัยรุ่นสองคนลงมาทะเลาะกันนะครับ
แล้วก็ชายเสื้อสีฟ้าสีน้ำเงินนี้คือนายอภิษฎเทพจันทร์อายุ ยี่สิบห้า ปี
สภาพเลือดอาบวิ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือถกเสื้อให้ดู
แล้วก็บอกว่าถูกแทงแล้วค่อยซุดลงกับพื้น
ฟุบลงกับเก้าอี้แล้วเสียชีวิตนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุมีสองคนขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุก็เลือดนองพื้นแล้วครับ
สภาพศพก็อย่างที่เห็นคือนั่งฟุบเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนห้าทุ่มของวันที่หกมีนาคมนะครับ
ตรวจสอบที่เกิดเหตุในร้านก็พบผู้เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตนะฮะก็คือนายอภิษฎ
เสียชีวิตในสภาพนั่งศีรษะฟุบลงอยู่กับเก้าอี้นะครับ
ถูกแทงด้วยมีดเข้าที่บริเวณหน้าอกขวาหนึ่งแผล
เลือดไหลนองตรงพื้นเป็นทางยาวเลย
แล้วก็ตรวจสอบบริเวณใกล้เคียงก็พบรถจักรยานยนต์
ของนายอภิษฎผู้ตายจอดอยู่หน้าร้านนะครับ

ฝ่ายมือแทงเนี่ยเข้ามอบตัวกับตำรวจนะคุณเข้ามอบตัวกับตำรวจ
มือแทงก็คือนายปรเมษสารจันทร์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ชื่อเล่นว่าฟิล์ม
ซึ่งในขณะก่อเหตุมาพร้อมกับสาวธอมคนหนึ่งชื่อตั๊ก
นางสาวธัญลักษณ์มณีโชธอายุ ยี่สิบสอง ปี
ธอมชื่อตั๊กเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ในวันเกิดเหตุ
ส่วนตัวนายฟิล์มมือแทงเป็นคนที่ซ้อนรถจักรยานยนต์มา
ตำรวจก็สอบสวนนะฮะสอบเข้มเลยนะครับ
ทั้งสองคนอ้างแบบนี้โดยเฉพาะนายฟิล์มบอกแบบนี้
บอกว่าตอนเกิดเหตุก็นั่งซ้อนรถจักรยานยนต์
ของนางสาวตั๊กสาวธอมไปเที่ยวงานในตัวเมืองหัดใหญ่
แล้วก็มาพบกับนายอภิษฎผู้ตายที่สี่แยกควนลัง
ระหว่างจอดติดไฟแดงนางสาวตั๊กสาวธอม

ค่ะ แต่ไม่ได้เบิ้ลเครื่องท้าทายใคร
บอกว่าเบิ้ลเครื่องเพื่อลองเครื่องตามปกติ
แต่ตัวนายอภิษฎโมโหรู้สึกไม่พอใจ
คิดว่าเป็นการท้าทาย แล้วก็ทีนี้มีการพูดจาหาเรื่อง
ถลกเสื้อขึ้นมาเหมือนจะมีอาวุธเหมือนจะขู่
นี่นายฟิล์มบอกนะว่าผู้ตายทำท่าแบบนี้
นายฟิล์มที่นั่งซ้อนท้ายนางสาวตั๊กสาวธอมเนี่ย
ก็เลยใช้เท้าถีบรถของนายอภิษฎ จากนั้นนะฮะนางสาวตั๊ก
ก็เลยรีบบึงเครื่องขับออกไป ปรากฏว่า ค่ะ
ทีนี้นายอภิษฎลงมาจากรถมาผลักนางสาวตั๊กจนล้ม
ทีนี้ก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวบานปลายมีปากเสียงกัน
นายฟิล์มชักมีดออกมาแทงสวนไปหนึ่งครั้ง
แล้วพากันขี่รถหลบหนีไป
ซึ่งตอนนั้นเองนายฟิล์มกับนางสาวตั๊กก็ไม่รู้หรอก
ว่าที่แทงไปนายอภิษฎได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
หรือไม่ก็มารู้อีกทีว่าเสียชีวิต
ทีนี้ครับนายฟิล์มบอกว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องแฟนเก่าแฟนใหม่เลยนะคุณ
คือเรื่องนี้มันมีต้นสายปลายเหตุเรื่องแฟนเก่าแฟนใหม่ด้วย
เพราะว่านายอภิษฎผู้ตาย เป็นแฟนใหม่ของผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งผู้หญิงคนนั้นเคยคบอยู่กับนายฟิล์มก่อนหน้านั้น
แล้วเลิกกันไปสามปีแล้วนะครับ
ฟิล์มบอกว่าเรื่องนี้ผมไม่คิดว่าเป็นเรื่องแฟนเก่าแฟนใหม่เลย
เพราะว่าผมเลิกกับฝ่ายผู้หญิงไปหลายปีแล้ว
และอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ
ว่านายอภิษฎผู้ตายเป็นแฟนใหม่ของอดีตแฟนสาวของผม

แต่นายอภิษฎรู้ว่านายฟิล์มเป็นแฟนเก่าของแฟนสาวของเขา
ก็เลยหึงฮะพอมาเจอกันที่สี่แยกเนี่ย
ก็คิดว่าทั้งเบิ้ลเครื่องใส่ทั้งท้าทาย
เรื่องของแฟนเก่าแฟนใหม่อะไรด้วย
ก็เลยกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาตามไป
เพื่อที่จะไป ตอบโต้ต่อ
และสุดท้ายเขาก็เป็นคนที่ถูกแทงนะฮะ
เรื่องนี้ตำรวจก็จับกลุ่มทั้งสองคน
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
แล้วก็พกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะ

แต่เอาจริงนะพวกไอ้เบิ้ลเครื่องเอ่ยบีบแตรเอ่ย
พวกเสียงพวกนี้มันจะกระตุ้นโสดประสาทกระตุ้นอารมณ์
หลายครั้งมันก็เกิดขึ้นด้วยเรื่องแบบนี้
แล้วมันก็ดันมีเรื่องของแฟนเก่าแฟนใหม่อยู่ด้วยนะฮะ